ไปดูที่บุรีรำกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ

จนล่าสุดไปเจอกันกลางถนนนะคะ
ขี่ประกบคู่เลยแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง
เอาปืนยิงเข้าคู่อริหนึ่งนัด

กระสุนฝังในบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
ก็ตอนนี้จับตัวคนร้ายได้แล้วด้วยนะคะ
เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังก่อน
ตำรวจสพห้วยราชก็รีบมาตรวจสอบ
เหตุยิงกันบนถนนสายห้วยราชบุรีรำนะคะ
ซึ่งก็เป็นเพื่อนสาวของเยาวชนชาย

เยาวชนชายเนี่ยถูกกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลห้วยราชไปแล้วนะคะ
ผู้หญิงก็รอรอให้ปากคำกับตำรวจอยู่
สอบปากคำน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะเธอก็เล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเธอกับเพื่อนชายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรียนหนังสือในตัวเมืองบุรีรำ
พอถึงจุดเกิดเหตุอยู่มีผู้ชายสองคน
แล้วคนซ้อนก็ชักอาวุธปืนยิงใส่เพื่อนชายของเธอหนึ่งนัด
แต่เพื่อนชายก็พยายามประคองรถจักรยานยนต์จอดข้างทางนะคะ
เธอก็รีบโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้ช่วยเหลือแล้วเธอบอกเธอจำหน้าได้แม่นเลย
ว่าคนซ้อนที่เป็นคนยิงชื่อจอร์ดเป็นคู่อริกับเพื่อนชายเธอมานานกว่าสองปีแล้ว
เพื่อนชายที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ยังคงรู้สึกตัวดีนะคะ
เขาก็บอกว่าตัวเขากับนายจอร์ดเนี่ยเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
แล้วก็เพิ่งจะมีการชกต่อยกันในงานแข่งขันเล่นว่าว เมื่อกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะถึงขั้นเอาปืนมายิงกันแบบนี้
ไม่เห็นครับ ไม่เห็นไอ้แล้วคนร้ายเข้ามากี่คน

นัดเดียว ตอนนั้นเราเราเราขับ
ไซค์จะไปไหนแล้วรถรถรถล้มไหม
แต่ว่าจำได้ใช่ไหม มีมี

เมืองต้นนะคะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลห้วยราชก็ส่งตัว
เยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปีที่บาดเจ็บเนี่ยไปโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
เพื่อผ่าตัดเอาหัวกระสุนที่ฝังในออกมาแล้ว
ชุดสืบสวนสพห้วยราชก็เร่งติดตามตัวในจอร์ด
ผู้ก่อเหตุแล้วก็กดดันกันอย่างหนักค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะด้วยแรงกดดันค่ะ
พาตัวนายจอร์ดมามอบตัว
คือเขาเจอตัวตอนที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปเรียนพอดีนะคะ

เพราะเขาเองก็ยอมรับสารภาพว่าเขายิงจริง
มันป้องกันตัวเนาะ เราเราเราใช้ปืนอะไรยิง ครับ ปืนไทยสามแปดไทยประดิษฐ์ สามแปด เรายิงไปกี่นัด นัดเดียว
คือจอร์ดบอกว่ามีเรื่องกันมานานแล้ว
แล้วทุกครั้งคนเจ็บจะชอบเวลาเจอกันบนถนน
คนเจ็บจะชะลอรถแล้วก็จะคอยดักทำร้ายเขาหลายต่อหลายครั้งแล้ว

แล้วล่าสุดที่เจอเนี่ยบังเอิญก็เห็นคนเจ็บขี่รถมากับแฟน
ตัวเขาก็มากับแฟนเหมือนกันเห็นแล้วเขาก็เลยแค้นใจ
บอกให้แฟนขึ้นมาขี่แทนเขาแล้วเขาไปเป็นคนซ้อน
แล้วก็บอกให้แฟนขี่ตีคู่ประกบเลย
จังหวะที่พอประกบคู่ปุ๊บก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงยิงเข้าไปเลย
หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนะคะตัวเองก็ขี่รถหลบหนีไปที่บ้านแม่ตำบลเมืองโพ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วพ่อแม่ก็กดดันให้มามอบตัวเหมือนกันแหละค่ะ

ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ตำรวจถามใช่ไหมว่าใช้ปืนอะไรยิง

เขาบอกว่าเขาดูวิธีทำจากยูทูปค่ะ
แล้วก็เอามาดัดแปลงเป็นปืนไทยประดิษฐ์ที่ทำเองใช้กระสุนจุด
ซึ่งหาซื้อกระสุนจากอินเทอร์เน็ตด้วย

เขาบอกเขาพกติดตัวเป็นประจำแหละ
เอาไว้เผื่อเวลามีเหตุการณ์อะไรก็จะได้หยิบขึ้นมาใช้ป้องกันตัวเอง

เอาล่ะค่ะเอาเป็นว่าตำรวจตอนนี้ตั้งข้อหาไปแล้วคือ
ร่วมกันพยายามฆ่าแฟนสาวซวยไปด้วยนะ

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือทางสาธารณะ
แล้วก็ยิงปืนในเมืองในหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควรด้วยนะคะ
ก็โดนข้อหานักไปเหมือนกัน
พาแฟนสาวไปร่วมก่อเหตุด้วยแฟนก็โดนร่วมข้อหาพยายามฆ่าไปเลย
น่าจะเอาความสามารถในการประกอบปืนเองไปทำอย่างอื่นดีกว่านะ
อย่างอื่นที่มีประโยชน์กว่านี้นะคะ